คุณผู้ชมฮะมาดูข่าวอันนี้หน่อยนะฮะ
เหตุเกิดจากเรื่องของหมา
แต่ทำให้คนเนี่ยโอ้โห

คุณป้าท่านนี้เขาเป็นคุณป้าขายขนม

ใช้คำแบบนี้สาหัสนะคะลองดูเนี่ยค่ะ
นี่คือสภาพของแม่ค้าขายขนมค่ะ

ใช่ค่ะเธอถูกทำร้ายร่างกาย
สะบักสะบอมไปหมดเลย

อย่างด่วนเลยอาการหนักค่ะ

มีแผลบวมปูดเต็มไปหมด
แล้วสมองได้รับการกระทบกระเทือนด้วย

สาเหตุมันมาจากอะไรคุณป้าคนนี้นะคะถูกวัย
รุ่นคู่กรณีไปทำร้ายร่างกายยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ก่อนคุณป้าเนี่ยขี่จักรยานจะไปขายขนมแถวๆชุมชนค่ะซอย กิ่งแก้วสามสิบเจ็ดแต่ตอนที่ไปเนี่ยครับ
ณวันนั้นนะก่อนที่จะมาเกิดเหตุนี้นะ

ครั้งนั้นวันนั้นสัปดาห์ก่อนทะเลาะกับวัยรุ่นไปแล้วทีหนึ่ง

วันเกิดเหตุที่คุณป้าสะบักสบอมแบบนี้
ขี่จักรยานไปขายขนมอีกรอบหนึ่งแถวที่เดิม

คราวนี้เจอวัยรุ่นเจ้าของหมานั่นแหละค่ะ

คุณเมื่อกี้มีคนยืนคุณเห็นไหมแล้วตรงนั้นมันแคบจริง

มันเป็นถนนแคบใกล้กับริมคลองตรงจุดเกิดเหตุ
ความทางแคบป้ามีขนมอยู่เต็มท้ายรถจักรยาน
วัยรุ่นก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาคราวนี้ไม่ยอมหลบค่ะ
ส่วนวัยรุ่นก็เลยมีเรื่องกัน
แล้วมีเรื่องกันรอบสองใช่มีเรื่องเลยรอบสองคุณ
วัยรุ่นคนนี้ปรากฏว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาชนรถจักรยานของคุณป้า
แล้วพอรถจักรยานของป้าล้มไปข้างทางจากนั้นเขาเข้ามาทำร้าย
รัวหมัดใส่ป้าเอาไม้เอาร่มหวดป้าซะสภาพสะบักสะบอมค่ะ

ก็ร่มจากรถขายของของป้าเนี่ย โอ้โหมันหยิบแล้วก็มันทุบป้าเลยนะฮะ ใช่

แล้วก็ให้กู้ภัยเข้ามาทำการช่วยเหลือส่วนสามีของคุณป้าว่ายังไงลองฟังหน่อยค่ะ
มาสวนทางตรงสะพานทางเท้าครับผม
อันนี้ของมันตะก้าหลังจักรยานมันจะกว้าง
แฟนผมก็พยายาม หลบแต่เด็กคนนั้นเขานึกว่าไม่ยอมหลบ
ก็ด่าว่าขับรถอะไรเนี่ย ให้ ภรรยาผมถามว่าทำไมด่าด่าแบบนี้มีอะไรก็คุยกัน เด็กก็บอกไม่ต้องคุยแล้วแล้วก็ แบบชนรถอะ คว่ำไปฝั่งฝั่ง
ต้นมะขามเขาก็ขึ้นคล่อมคล่อมผู้หญิงก็ต่อยเลยครับผม โหคุณเอา จริงๆนะ สาเหตุอะมันมาจากแค่เรื่องการไป ตะโกนด่าหมาค่ะแล้วต้อง ทำกันขนาดนี้เลยเหรอครับอืม อยู่ ตรงไหน เออ คือคุณป้าก็กลัวโดนหมากัดนะคุณมาขายของแถวนี้กลัวโดนหมากัดก็ด่าหมาเขา
ปรากฏเจ้าของหมาไม่พอใจก็ตามมาล้างแค้นแบบนี้อีกนะฮะ เนี่ยแต่ยังไงก็ตาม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
เขาสงสัยเพราะสภาพคุณป้าสะบักสะบอมแล้วเจ็บสาหัส

ใช่แต่เจ้าตัววัยรุ่นคนนี้บอกว่าผมก่อเหตุคนเดียว
ตำรวจก็เลยมีการทำบันทึกประวัติเอาไว้แล้วต้องปล่อยตัวไปเพราะอะไรคุณ
เดี๋ยวจะต้องรอสหวิชาชีพเข้ามาร่วมสอบปากคำนะคะ
ทีนี้สามีคุณป้าเนี่ยก็อย่างที่บอกว่า
มีการแจ้งความเอาไว้นั่นแหละกับสภบางแก้วนะคะ ครับ